เมื่อวานนี้กว่าเจ็ดนาทีที่หญิงลีออกมานั่งระบายความในใจ
หลายคนฟังตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

ถ้าวันหนึ่งเธอตายจากไปเนี่ย
มบัติที่มีให้มูลนิธิจะจัดตั้งขึ้นมาเป็นการกุศล
หลายคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยเมื่อวานนี้ค่ะ
ถ้าหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดก็ตาม
หญิงลีขอประกาศ จะยกบริษัทละลากรุ๊ปให้เป็นสาธารณกุศล ในส่วนของการเป็นมูลนิธิ ให้เด็กกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยง ได้อยู่อาศัยใน
ส่วนของรีสอร์ทหญิงลีลันลามูลค่า ยี่สิบ กว่าล้าน ก็ขายทอดตลาด
เพื่อที่จะนำเงินเข้ามูลนิธิที่อัดคลิปไว้

เกิดความสบายใจว่าถ้าเราตายไปสมบัตินี้จะไปไหน
คือฟังแล้วหลายคนบอกว่าคือพี่หญิงลีพูดนะว่า
เกิดความสบายใจแต่หลายคนฟังแล้วมันไม่สบายใจจริง
อยากจะรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรที่มันจุกอกหรือเปล่า
ที่ต้องมานั่งมาเล่ามาบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าคือสมบัติรวมแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าล้านที่เธอมี
ผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างหญิงลีไม่ใช้แล้ว
ให้ให้หมดเลยนะใช่ค่ะ
บอกแบบนี้ค่ะว่าหากหญิงลีตายไปก่อนมีทายาท
ขอยกทรัพย์สินทั้งหมดที่มีเลยนะฮะ
ล้านลากรุ๊ปจำกัดเขตสายไหมนี่แหละ
ให้คุณพ่อคุณแม่ส่วนหนึ่งตามเนื้อหาในคลิปเลย
แล้วก็บอกว่ากราบขออภัยด้วย
แล้วเนื้อหาในคลิปอย่างที่บอกไปเจ็ดนาทีกว่าคุณผู้ชม
พี่หญิงลีบอกว่าวันนี้รู้สึกสบายใจก็เลยอยากจะอัดคลิปนี้เอาไว้เป็นพินัยกรรม
คือพูดเหมือนเป็นลางหรือเปล่า
แต่ดูใส่หน้าหน้าตาพี่หญิงลีดูเครียดอะแบบไม่ผ่อนคลายนะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราเหมือนแบบว่าพูดทิ้งท้ายเป็นพินัยกรรม
หลายคนก็ตกใจนะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พี่หญิง
พี่หญิงลีเนี่ยจะสั่งลาอะไรหรือเปล่านะคะ
บอกเจตนารมณ์ว่าให้สร้างมูลนิธิหญิงลีเพื่อเด็กกำพร้า
ฝากไปถึงพี่บุ๋มปนัดดาให้เป็นธุระจัดการเรื่องนี้ให้ด้วย
ส่วนคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ลำบากเพราะว่าเงินจากประกันชีวิตของเธอเนี่ยเป็นสิบสิบล้าน
พ่อคุณแม่อยู่ได้แน่นอนแล้วก็มีที่ดินอีก

รวมเธอมีทรัพย์สินราวห้าสิบล้าน
ที่สำคัญคือชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรแล้ว
คืออย่างพวกเราเห็นมาปุ๊บตกใจเลยนะ
แต่ว่าก็มีหลายคนที่แสดงความเป็นห่วงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
สังเกตสีหน้าค่าตาเหมือนที่คุณขวัญบอกเลยว่า

บางคนก็เป็นกังวลว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หญิงลีเขาก็
เคยพูดไว้ว่าเขาเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เลยรีบติดต่อหาพี่หญิงลี
ตอนนี้พี่หญิงลีไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านเกิด
จังหวัดบุรีรำค่ะพี่หญิงลีก็อัดคลิปส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐ
ที่แรกเลยนะคะยอมรับเลยว่า
ที่ออกมาอัดคลิปพินัยกรรมที่พูดไปก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ย
มีเรื่องที่เธอไม่สบายใจเธอบอกว่ามันเป็นปัญหา
ในครอบครัวค่ะอยู่แล้วมันก็เหนื่อยใจ
ท้อใจอยู่บ้างไปฟังหญิงลีกันหน่อยค่ะ

แล้วก็ขออภัยด้วยสำหรับหลายคนที่อาจจะไม่สบายใจ

แต่หญิงลีลำบากกายมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าลำบากใจหญิงค่อนข้างเหนื่อย
ค่อนข้างท้อค่อนข้างไม่อยากทำอะไรนะคะแต่ต่อไปก็คงทำอะไรตามตามที่พระเจ้าขีดเส้นให้เราทำนั่นแหละค่ะ

พูดได้คำเดียวว่าสู้นะคะหญิงลี
ก็ดูสบายใจขึ้นแล้วแหละนะคะก็เชื่อว่าพี่หญิงลีเนี่ยน่าจะได้กำลังใจท่วมท้นเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าโพสต์อีกรอบแล้วนะคะแล้วก็หัวใจอ่อนล้าแต่ว่าร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้ได้รับกำลังใจเยอะเชื่อว่าปัญหาที่พี่หญิงลีเจอเนี่ยพี่หญิงลีจะต้องผ่านพ้นมันไปได้นะพี่เนาะ ค่ะ
ก็บอกได้คำเดียวว่าหญิงลีสู้นะคะกลับมาแบบล่าเริงเหมือนเดิมนะคะ
ร้องเพลงให้เราฟังแบบเฮฮานะคะไงก็รอดูอยู่นะจ๊ะ